ก็มีบางคนเขาเอามาแบบ
เอามาทำยังไงดีพัฒนาหรือว่ายังไงดี

เอามาปรับเปลี่ยนเป็นเมนูต่างๆแล้วกันใส่ไอเดียเข้าไปปรับเปลี่ยนเมนู คือใส่ไอเดียเข้าไปใช่ไหม
ทุเรียนนะเอาไปเป็นเมนูอะไรได้บ้างนี่ผมมีแนะนำให้ เป็นเกี๊ยวซ่าทุเรียน อ่า เกี๊ยว เกี๊ยวซ่า เอาอีกรอบ นี่เหรอเกี๊ยว ซ่าทุเรียนโอ้โห โอ้ นี่เหรอ เกี๊ยว ซ่า ทุเรียน หลายคนอาจจะแปลกใจเฮ้ยเกี๊ยวซ่าธรรมดาเรากินไส้อะไรบ้างคุณไส้หมูเอ่ยไส้กุ้งไส้ผักไส้อะไรก็ แล้วแต่เออ แต่คราวนี้เป็นเกี๊ยวซ่าไส้ทุเรียนคุณ นะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้แหละครับ ไส้มันนะ เออ โอ้โ ห
ก็เหมือนเกี้ยวซ่าทั่วไปแต่ข้างในสิฮะหอมหวานน่ากินสุดเพราะเป็นไส้ทุเรียนไม่ทุเรียนธรรมดา
ทุเรียนหมอนทองด้วยคุณ
เจ้าของร้านเกี้ยวซ่าปอห่อ
แต่ร้านนี้เขาไม่ธรรมดามาอยู่แล้วนะคุณ
เขาเคยทำเกี้ยวซ่าดอกกุหลาบมาแล้ว

นี่กินแล้วก็หวานหวานมอบให้เธอได้ทานกันนะฮะ

ตอนแรกนอกจากจะทำเกี้ยวซ่าขายแล้ว

แต่ว่ามาปีนี้ได้ลองทำเกี้ยวซ่าไส้ทุเรียน
กินกันเองก่อนละในครอบครัว
ก็ลองผิดลองถูกลองผสมสัดส่วน
ดูซิทอดออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างไร

ทุเรียนจะต้องแข็งหรือว่าจะต้องนิ่มอย่างไร

จนกระทั่งคนในครอบครัวกินแล้วบอก
โอ้โห มันใช่เลย มันอร่อย มันใช่เลย
ทีนี้แหละก็เลยลองทำให้ลูกค้าชิมก่อน
จากนั้นพอลูกค้าชิมแล้วได้รับการตอบรับอย่างดี
ก็เลยขายซะเลยนะฮะ
ฟังเสียงคุณสุภัยรัฐเขาบอกกันหน่อยนะครับ
แต่ว่าที่ร้านเป็นร้านทำขายเกี๊ยวซ่าอยู่แล้วนะคะ แล้วช่วงนี้เป็นเทศกาลของทุเรียนเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเอา

ลองพัฒนาเอาเอาทุเรียนและเกี๊ยวซ่าเนี่ยมาแมทชิ่งกันค่ะ
แล้วก็ทอดด้วยในอุณหภูมิพอเหมาะค่ะพอ

กลายเป็นว่าความอร่อยของของเกี้ยวทุเรียนจริง
จะอยู่ที่การเลือกเนื้อทุเรียนที่ห่างกำลังดีนะคะ
แล้วประกอบกับตัวซอสที่เป็นซอสทุเรียนของสูตรของที่ร้านค่ะ
ทอดในอุณหภูมิที่ดีพอเหมาะ
ก็จะได้ได้เกี้ยวทุเรียนที่กรอบกรอบ
นอกนุ่มใน แบบอร่อยสุดฟินค่ะ อืม
โอ้ฟังแล้วอยากชิมคืออยากชิมจริงนะคุณ
และมีซอสทุเรียนด้วยนะฮะ

จากกรอบนอกนุ่มในหอมทุเรียนแล้ว

แต่แล้วแต่ว่าคุณจะลาดซอสอะไรนะ
เพราะว่าในกล่องนี้มีสิบชิ้น
ก็จะมีน้ำซอสทุเรียนให้
หรือว่าจะจิ้มนมข้นแล้วแต่คนชอบ หรือว่าจะจิ้มช็อกโกแลตแล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ดังนั้นคุณผู้ชมฮะน่าไปลองจริง ๆ ผมบอกคุณผู้ชมอีกครั้งสถานที่ร้านเขาก็คืออาหมู่บ้านดรีมแลนด์อำเภอเมืองนครสวรรค์
เกี้ยวซ่าปอห่อสิบตัวพร้อมซอสสามรสชาติ

ก็เรียกว่าเอาใจคนที่แบบว่าชอบกินแบบนี้

คุณสุดสกุลถ้าพูดแบบนี้แจกเบอร์เลยได้ไหม

คุณซื้อสักร้อยชิ้นนะฮะมาแบ่งพวกเราด้วยนะครับ

แล้วคุณจะได้ทานอะไรอร่อยแบบนี้
แล้วก็มีไอเดียปิ้งแบบนี้น่าทาน

นครสวรรค์นี่เอง

รู้จักเอามาเปลี่ยนแปลงเอามาแปรรูปอะไรอย่างนี้

ไส้ทุเรียนสาระเป๋าไส้ทุเรียน

นี่แหละครับถือได้ว่าคนไทยนะครับ
ความคิดสร้างสรรค์สุดยอดจริงนะฮะ

ส่งไลน์มาบอกต่อกันหน้าจอกันหน่อย
พี่น้องชาวนครสวรรค์นะครับ